คุณผู้ชมที่ชอบในการท่องเที่ยว
เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มที่ชอบท่องเที่ยวเหมือนกัน

แต่ว่าตอนแรกที่ค้นหาเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ปรากฏว่าโอ้โหติดปัญหาหลายอย่าง
หาอะไรก็ไม่เจอแพ็คเกจก็ไม่มี

ปรากฏว่าเขาก็เลยคิดค้นรวบรวม
ทำเป็นเว็บไซต์ที่บอกว่า
โอ้โหดูในเว็บไซต์เดียวเที่ยวได้ครบ

ติดตามได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยได้เลยครับ

โจทย์เอาไว้ว่าอยากทานขาปูยักษ์
เที่ยวฟูจิ แช่ออนเซน
แต่มีแพ็คเกจมากมายให้เลือกนับร้อยแพ็คเกจ
ตัดสินใจลองพึ่งพาเว็บไซต์สตาร์ทอัพทัวร์ครับ

ก็จะปรากฏข้อมูลที่ตอบโจทย์มาให้เราเลือกค่ะ
เวลาเดินทางรูปภาพข้อมูลเปรียบเทียบราคา
ในเวลาสั้นเพียง ห้า นาที

ก็สามารถแชทถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บค่ะ
ผู้ที่เคยใช้บริการติดต่อกัน สาม ครั้ง
พอใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้บริการ

แต่สุดท้ายก็คือส่วนมากบริษัทที่โทรไป
มักจะเป็นพนักงานที่รับสายนะคะ
แต่พี่อาจจะโชคดีโทรไปหาบริษัทที่ทัวร์ครับแล้ว
เจ้าของเป็นคนรับสายเอง
ถ้าเป็นบริษัทอื่นก็อาจจะเป็นน้องพนักงาน

เดี๋ยวจะส่งโปรแกรมทัวร์ให้ทางอีเมล address อะไรอย่างเงี้ย

ที่แบบเจ้าของแบบเหมือนว่ามาหา
สุดท้ายก็คือเหมือนกับมา present ให้พี่ฟังที่ที่บริษัท
ทั้งที่พี่ก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันแบบ
จริงก็ไปกันแค่ไม่กี่คนเองอย่างนี้
แล้วแบบเจ้าของก็ยังดูแลดีขนาดนี้
ก็เลยลองดูทั้งที่จริงพี่ไม่ได้รู้จัก
ในมุมบริษัทเลสโกซึ่งเป็นพาร์ทเนอร์

เป็นสตาร์ทอัพทัวร์ที่มีคุณภาพ
มีลูกค้ายืนยันการเดินทางมากกว่าร้อยละเก้าสิบ
ทั้งที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่ถึงสองปี
ทัวร์ครับเนี่ยจะเป็นน้องใหม่ไฟแรงที่ที่น่ากลัวมากสำหรับ
สำหรับทางบริษัทที่ที่ทำด้วยกันมา
ที่ใช้เทคโนโลยีในการทำ เว็บไซต์
แล้วก็ ทำให้การค้นหาทัวร์มันง่ายขึ้นนะคะ
แล้วก็ในส่วนของตัวลูกค้าค่ะที่จองมากับทัวร์คลับ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ confirm เดินทางกับทัวร์คลับทั้งหมด
อาจจะด้วยข้อมูลที่เป็นประโยชน์ตั้งแต่แรก

ที่ต้องค้นหาทัวร์จากเอกสารหลายแผ่นเสียเวลามาก

จึงเริ่มต้นสตาร์ทอัพทัวร์ครับขึ้นมาค่ะ

และทัวร์เหล่านั้นต้องเชื่อถือได้ครับ
ใช่แล้วลูกค้าที่เลือกไปเนี่ย

ตัวนี้คือ สี่หมื่น ที่ดีที่สุดในตลาด
ถ้าลูกค้ามีความต้องการในใจอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ทัวร์ครับเปิดให้บริการเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รูปแบบทัวร์มากกว่า หกร้อย แพ็กเกจ ราคาอยู่ที่หลักพันถึงหลักแสนบาท
ปัจจุบันมีลูกทัวร์มากกว่า ห้าพัน คน มีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นร้อยละ ห้าถึงสิบ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน